ค่ะเมายามาทุกวันก็แสดงว่า
เดินไปทั่วเลยค่ะคนในชุมชนก็ไม่สบายใจ
ตำรวจต้องมาระงับเหตุค่ะ วางขวานลงเร็ว

ด้านหลัง ผู้กองด้านหลังครับผู้กอง วางลงโยนโยนโยน มือมามือมา

เพราะว่าตอนที่ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา
เข้ามาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้

อยู่หน้าสำนักงานกรมที่ดินตะบนหัวรอเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ยอมให้จับนะคะครับ
ตำรวจเนี่ยไปพร้อมไม้งามกว่าจะจับได้เนี่ยเพราะว่าพอไปถึงเนี่ยเขาก็หลบตำรวจไป
ไปอยู่แถวหนองน้ำหลังวัด ตำรวจก็กระจายกำลังกันหาไม่เจอ
สุดท้ายตำรวจต้องใช้วิธีซุ่มรอค่ะคือต้องใช้เวลาซุ่มเป็นชั่วโมง
โอ้โหนี่นี่ เนี่ยค่ะเนี่ยไปอยู่ไปอยู่ตรงสระน้ำไปอยู่ตรงหนองน้ำไปซ่อนอยู่ค่ะ
ตำรวจก็ต้องซุ่มต้องรอเป็นชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยอาจจะทนไม่ไหว
หรือเพลียหรืออะไรก็แล้วแต่ยอมออกมานะตำรวจก็กำลังเข้าปิดล้อม
แล้วพยายามพูดคุยจนนำไปสู่ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนแรกนี่แหละค่ะ
วางขวานแล้วนอนราบให้จับกลุ่มแต่โดยดี
โอ้โหตำรวจก็เหนื่อยนะคะเป็นชั่วโมง
แต่ต้องเอาตัวไปให้ได้ค่ะเพราะไม่งั้นชาวบ้านไม่สบายใจ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายวันทายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวโคราชค่ะ
อมรับสารภาพบอกว่าเสพยาบ้าไปเกินขนาด
ก็เลยคุ้มคลั่งจนคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
ตำรวจคุมตัวไปแล้วนะคะก็ต้องรอให้สั่งยาซะก่อน
สั่งเมายาซะก่อนถึงจะสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยเจอผู้ชายคนนี้ก่อกวน

เมื่อเช้าเนี่ยภรรยาโทรมาบอกว่าในวันทาเนี่ยเดินอยู่ใต้ถุนบ้าน
เขาเลยรีบกลับบ้านค่ะกลับไปไล่ในวันทาออกไป
โชคดีที่ภรรยาปลอดภัยค่ะ
เขายังไม่ยังไม่มีขวานทีนี้ ผมเห็นเขาเขาใส่เสื้อปรัชนีผมว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันใครเหรอเนี่ยใส่เสื้อผม ไปมามา

พี่กลัวไหมกับครอบครัวเกิดถ้าเกิดเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยกลัวครับกลัวนะพี่นะครับผม